มาดูเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายตำรวจอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ส่วนสาเหตุนี่เกิดจากตำรวจนายนี้ครับ
เตือนกลุ่มเด็กกลุ่มนี้บอกอย่ามานั่งมั่วสุมและส่งเสียงดังอยู่หน้าร้านเขาแบบนี้
กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจค่ะ เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อสามารถจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะคะ
อยู่ที่ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บคือดาบตำรวจสมใจคงมลายูอายุห้าสิบสองปี
เป็นตำรวจจราจรสพนครหลวงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอายุทยาจุดนครหลวง
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชนะคะแต่ว่าเนื่องจากดาบตำรวจสนใจได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็เลยส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
เพราะว่ามีอาการเลือดข้างในสมอง จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุดาบตำรวจสมใจ ครับ
แต่งกายนอกเครื่องแบบคือไม่ได้ใส่ชุดตำรวจไงและทีนี้จะเข้าที่พัก
ก็เลยแวะซื้อของสักนิดนึงที่ร้านนี้เห็นกลุ่มวัยรุ่นหกคนจับกลุ่มนั่งคุยกัน
ส่งเสียงดังอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อก็เลยเข้าไปบอกให้กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งมั่วสุมกันอยู่ที่เกิดเหตุทราบ
บอกว่าอย่ามาทำแบบนี้มันส่งเสียงดังมันไม่ดีมันอันตรายแต่กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจค่ะ
กรูเข้ามาทำร้ายร่างกายดาบตำรวจสมใจจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นทั้งหกคนนี้แยกย้ายหลบหนีไปเลยล่าสุดชุดสืบสวนสภ.นครหลวงลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะพบเหตุการณ์ปรากฏแบบในคลิปเลย
รุมกระทืบใช้เก้าอี้ไม้ฟาดที่ศีรษะดาบตำรวจสมใจแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ต่อมานะคะได้ออกตามตัววัยรุ่นผู้ก่อเหตุสามารถจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดหกคน
นำตัวไปทำแผนในช่วงกลางคืนเลยนะคะในจุดเกิดเหตุโดยมีประชาชนมาเฝ้าติดตามสถานการณ์
แล้วบางคนก็ ไม่พอใจกลุ่มวัยรุ่น พากันตะโกนด่ากรูเข้าไปรุมประชาธรรม
ตำรวจก็เลยต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนนี้
ขึ้นรถส่งดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสค่ะ